ตำรวจสามารถจับกลุ่มชายหญิงชาวต่างชาติเอาไว้ได้

ขายยาเสพติดให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะพงันนะคะ
ตอนนี้เตรียมขยายผลผู้ร่วมขบวนการอีกหลายรายค่ะ
ตำรวจภูทรเกาะพงันที่สุราธานี
จับกลุ่มนายเอนริโก ซานโต แอบรูโซ
อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ เป็นสัญชาติอเมริกา
และนางสาวริมมาคูคาโนว่าอายุ ยี่สิบสอง ปี

หลังทางชุดสืบสวนวางแผนจับกลุ่ม
จากการสืบทราบว่ามีนักค้ายาเสพติดรายสำคัญบนเกาะพงัน
จับกลุ่มก็ส่งสายลับให้ติดต่อกับชายชาวต่างชาติรายหนึ่ง
นำยาเสพติดมาส่งให้บริเวณริมถนนบ้านเหนือหมู่หนึ่งตำบลเกาะพงัน
ต่อมาก็มีชาวต่างชาติเป็นชายหนึ่งคนหญิงอีกหนึ่งคน
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ปิดป้ายทะเบียนมาพบสายลับ
แต่ไหวตัวทันก่อนขี่รถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ติดตามและเรียกตรวจค้นค่ะ
จากการตรวจค้นพบผู้ต้องหาซุกซ่อนยาอีไว้ตามจุดต่างๆในรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่ง
บรรจุใส่ถุงแล้วก็แยกเป็นถุงละประมาณหนึ่งกรัม
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพัก
ยังพบมียาเสพติดอีกหลายรายการพร้อมด้วยเงินสดอีกกว่า สองแสน บาท
ได้นำของกลางทั้งหมดพร้อมผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวน
และพยายามจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่า
นำยาเสพติดดังกล่าวมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวตามสถานบันเทิง
และงานปาร์ตี้ต่างๆ ราคากรัมละ สองพัน บาท
ส่วนยาเคจำหน่ายราคากรัมละ สองพันห้าร้อย บาท
รวมมูลค่าของกลางทั้งหมดแล้วก็กว่า ห้าแสน บาททีเดียวนะคะ
ตำรวจก็เตรียมขยายผลเพิ่มเติม
เพราะว่าทราบว่าผู้ต้องหามีเพื่อนชาวต่างชาติร่วมแก๊งอีกหลายคน
ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดกันอยู่ในพื้นที่เกาะพงันเหมือนกัน
โดยทำกันเป็นขบวนการและทำมานานหลายปีแล้วด้วยค่ะ